มีผู้ชายคนนึงเขาเสียใจมากเขาถูกภรรยาทิ้ง
ก็เลยเมาเหล้านั่งร้องไห้ไปปรึกษาเพื่อนข้างห้องสองสามีพระยาคู่หนึ่ง
ถ้าเมียไม่ดีก็หาเมียใหม่ไม่ต้องเสียใจ
แล้วถ้าเมาแล้วเนี่ยก็อย่าโวยวายเสียงดังนะ

คว้าสากกระเบือจะมาฟาดภรรยา
ภรรยาเพื่อนบ้านที่เขาอุตส่าห์ปลอบใจ

ป้องกันภรรยาไปคว้ามีดแทง
ตายเลยฝั่งนั้นน่ะตายเลย

เนี่ยค่ะแล้วก็ทีเนี้ย

ครอบครัวเขาก็เสียใจไงเขามองว่ามันเป็นเหตุป้องกันตัว ข้อยท่าเจ้าคือเก่าหั่นละเบิ่งหน้าเจ้าของคือเก่าอดเอา มันเกิดขึ้น เอาพอละ

หลวงศรีอายุสี่สิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหาที่เอามีดแทง

ชูพรมวงอายุสี่สิบสองปี

กอดกับภรรยาและลูกชาย

นายมนูลขึ้นรถหลังทำแผนเสร็จ

ลูกชายคนโตให้ดูแลแม่กับน้องด้วยนะ

เพราะทุกคนเชื่อว่านายมนูลทำไป
เพราะเป็นการปกป้องภรรยา

เดี๋ยวลำดับเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะคะ

ที่ห้องเช่าชั้นเดียวปลูกติดกันอยู่หลายห้อง

ที่เกิดเหตุพบศพนายทัศนาวัน

สภาพศพใส่เสื้อยืดสีเหลือง

ใกล้ศพมีสากกระเบือยาวประมาณหนึ่งฟุต

คนก่อเหตุคือนายมนูล

อ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว

แล้วก็เอาสากมาตีภรรยาเขาก่อน
วิ่งมาเลยครับผม วิ่งมาก็มาไล่ตีผมเลย

เกินเลย เออ เราเลิกงานมาเราก็กินเบียร์ของ
ก่อนเกิดเหตุประมาณสองทุ่มค่ะนายมนูลไปรับนางอุทิศกลับจากที่ทำงาน
แล้วเขาก็นั่งกินเบียร์กันมีลูกเลี้ยงอยู่ด้วยที่หน้าห้องเช่านะคะ
พอลูกเลี้ยงกลับไปตัวผู้เสียชีวิตน่ะ
มานั่งกินเบียร์ด้วยแล้วก็มาปรับทุกข์
ว่าถูกเมียทิ้งไปวันหนึ่ง นายมนูลก็รินเบียร์ให้ผู้ตายไปแก้วนึงนะ ครับ
แล้วก็พูดปลอบบอกว่าเมียไม่ดีก็หาเมียใหม่ไม่ต้องเสียใจ
แล้วก็เตือนไปว่าเวลาเมาก็อย่าเอะอะโวยวายนะ
กลายเป็นว่าผู้ตายโมโหไม่พอใจที่นายมนูลปลอบแบบนี้
ก็เดินกลับไปที่ห้องไปหยิบสากกระเบือยาวประมาณฟุตหนึ่ง
ออกมาแล้วก็วิ่งมาตีนายมนูล นายอุทิศ นางอุทิศเห็น
ก็เลยมาช่วยสามี ผู้ตายก็เลยหันไปตีนางอุทิศ
นายมนูลเห็นภรรยาถูกตีก็พยายามจะช่วยภรรยาตะโกนบอก
อย่าทำอย่าทำอย่าตีเมียอ้ายพูดแบบนี้นะคะ ครับ
แล้วมันมีจังหวะชุลมุนนะคะผู้ตายเอาสากกระเบือ
กลับมาตีนายมนูลอีกตั้งหลายรอบนายมนูลเขาบอกแบบนี้นะ
ทีนี้มันเกิดการยื้อแย่งกันนายมนูลเลยหยิบมีดแทงผู้ตาย
ผู้ตายก็เดินโซซัสโซเซกลับไปนอนเสียชีวิตในห้องของตัวเอง
ถูกแทงไปสามจุดนะคะที่ใต้ราวนมซ้ายที่ลิ้นปี่
แล้วก็ที่เหนือราวนมขวา นางอุทิศภรรยาของนายมนูนบอกว่า
ไปเมื่อคืนวันเสาร์วันที่ภรรยาของผู้ตาย
อบข้าวหอบของหนีออกจากบ้านผู้ตายทุบทำลายสิ่งของของภรรยา
หอบเครื่องสำอางของภรรยามาเทกองที่หน้าห้องแล้วก็จุดไฟเผา
พฤติกรรมของผู้ตายเท่าที่เห็นก็คือกินเหล้าเมาทุกวัน
ภรรยาเอือมระอาแล้วก็หอบข้าวหอบของออกไปจากห้อง
อุทิศบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีหมอดูทักว่าตอนอายุห้าสิบเอ็ดปี
สามีจะทำเรื่องให้เดือดร้อนต้องไปรดน้ำมนต์ที่วัดเพื่อแก้เคล็ด
ตอนนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีพอดี เหมือนกับว่าทำไมหมอดูทายแม่นจัง
จำเรื่องนี้ได้เล่าให้สามีฟังสามีไม่เชื่อหาว่างมงาย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางอุทิศบอกว่า
ก็รู้นิสัยของสามีว่ายอมไม่ได้ที่เห็นตัวเองอะ
ที่เป็นภรรยาถูกทำร้ายอยู่กินกันมาหกปี
ขยันมากไปรับไปส่งที่ทำงานทุกวัน
นี่ค่ะไม่เคยทำร้ายอะไรเลยนะคะ แล้วก็สามีเคยบอกว่า
สามีมีเมียมาสี่คนแต่รักนางอุทิศคนนี้มากที่สุดเลย
เธอก็เลยบอกว่าสามีทำไปเพื่อปกป้องตัวเธอไง
ก็ถูกจับติดคุกเดี๋ยวเธอก็จะไปเยี่ยมสามีให้บ่อยที่สุด
แล้วก็จะดูแลลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุดรอสามีพ้นโทษนะคะ